ก็น่าจะไปแล้วหลังจากรายการออกอาจจะไม่มีครูกายแก้วหรือเปล่า
ปิดตรงแถวรัชดาหมดเลย

เขาจะสร้างเป็นโดมครอบอยู่แล้ว

ไม่ได้เป็นเด่นอย่างนี้แต่ขณะเดียวกันวันนี้

กับผู้บริหารใหม่วันนี้ผู้บริหารเก่า

เอาออกเถอะ ให้เอาออก

ความไม่สบายใจของพุทธศาสนิกชน

ปีศาจจะเข้าเมืองอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหม
จะมีคำพูดเหล่านั้นมาเยอะแยะไปเลย

พุทธศาสนิกชนเอ่ยพระเถระเอ่ย
ศิลปินหรือบุคคลในสังคมเนี่ย

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ผู้บริหารโรงแรมว่า

คุณไพโรธฮะคุณไพโรธทุ่งทองเนี่ย

ร้อยละแปดสิบ เห็นพระศิวะนาตราช

ของเจ้าของเดิมอ่าก็คือเจ้าของเดิม

องค์ที่แบบว่าเป็นพระราหงราหู

ของคุณไพโรธ คือเจ้าของเดิม

เขาก็มีการตั้งของมูเตลูไว้
แบบมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ

ที่เป็นต้นโพที่ต้องไปตัดโค้งโค้งร้อยศพอะ

น่ะ ตรงนั้นไม่ใช่อยู่ตรงนี้

ต้องยอมรับอย่างนี้คุณไพโรธเองเขาก็เมื่อก่อนเขาก็ตั้ง
แต่เป็นแบบโอเคล่ะของที่เราคุ้นตากันลาหูเอ่ย
ศิวะนาตราชเอ่ยมีรูปปั้นพระพิคเนตเขามีอยู่
เป็นที่รู้จัก ถูกวันนี้คุณไพโรธทุ่งทองเจ้าของโรงโรงแรม
ตัวเองเนี่ยถือหุ้นร้อยละแปดสิบนะ จดทะเบียนบริษัทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่เมื่อปีหกสามเกิดวิกฤตโควิด จำได้ไหมฮะ โรงแรมก็เลยประสบปัญหา
นายชาญก็คือผู้ที่ถือหุ้นอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย แนะนำให้นำบริษัทเนี่ย อืม
เข้ามาฟื้นฟูกิจการก็คือคนผู้เอาง่ายผู้บริหารเก่าผู้บริหารใหม่
ผู้บริหารเก่าที่ถือหุ้นแปดสิบถูกต้องไหมเขาบอกนายชาเนี่ยก็คือผู้บริหารปัจจุบัน
ภายหลังเนี่ยสารมีคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการแล้วนายชาญได้ห้ามไม่ให้ผู้บริหารเก่า
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารจัดการกระทั่งนายชาเนี่ยนำรูปปั้นครูกายแก้วมาตั้งในโรงแรม
ทำให้เกิดผลกระทบต่อตนถามว่าผู้บริหารเก่าที่ชื่อคุณไพโรธเนี่ยเขาบอกเขาไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยเลย
แต่เมื่อเรื่องมันบานปลายตัวเองก็ต้องตัดสินใจเพราะตัวเองคือหุ้นส่วนใหญ่
ก็ต้องแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ของโรงแรม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมสิงหาคมเนี่ย
ได้มอบหมายทนายเนี่ยยื่นคำร้องนะฮะต่อสารล้มละลายกลางเพื่อขอให้มีคำสั่งให้ผู้บริหารบริษัท
เอาล่ะเพื่อความไม่สบายใจของทุกคนให้ครูกายแก้วเนี่ยออกจากพื้นที่โรงแรม
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายซึ่งศาลล้มละลายกลางได้นัดไต่สวนคำร้องวันที่สิบสองกันยายนนี้
อาจจะไม่อยู่แล้วหรือเปล่า ไม่รู้ยกไปตรงไหนนะใหญ่บ้าง แต่ถ้าเคลื่อนย้ายอีกก็ต้องระวังติดสะพานอีกนะคะ ใหญ่โตมาก
จุดเริ่มต้นมันมาจากรูปปั้นติดสะพานนี่แหละคนถึงได้รู้จักชื่อครูกายแก้วเนี่ย
แต่เขาก็บอกเขาจะทำอะไรนะเป็นเหมือนโดม ครอบ ครอบอ๋อครอบทับไปเลยอย่างนี้
ไม่ให้เห็นเวลาขับรถผ่านตรงนั้นอย่างเงี้ย หมอลักษณ์เองเขาบอกเขารู้จักมานานแล้วนะครูกายแก้ว
แต่พอเนี้ยโอเคละทางกัมพูชาเองเขาบอกว่า ประวัติศาสตร์ไม่มีไม่มีอะ
ประวัติศาสตร์มาได้ไงกัมพูชาเองสื่อกัมพูชาเอง
ยังพูดว่าประวัติศาสตร์อันนี้ตัวเองพยายามทำว่าประวัติศาสตร์มาจากไหนฮะ
หรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าเขาเตือนคนที่ไปทำคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทั้งหลายเลยว่า
ถ้าเป็นคนกัมพูชาอย่าไปสร้าง content creator นะมันก็เป็นวัฒนธรรมของเขาอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะ
ที่อ้างเกี่ยวกับว่าไปประเทศของเขาซึ่งประเทศของเขาไม่เคยมีเขาบอก
ว่าตกลงมันเป็นสายไหนสายขาวสายดำหรือสายแบบยังไง เขาก็พูดไม่ขาว เขาก็พูดมาอยู่แล้วไม่ขาว
อาจารย์สุชาติเออเขาเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์สุชาติเวลาไปไปที่บ้านอาจารย์สุชาติก็ก็เคยเห็น
คือเอาง่ายเมื่อก่อนคนที่เสียชีวิตคืออาจารย์สุชาติอาจารย์สุชาติเขาเป็นคนตั้งศาล
แต่เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นคนตั้งศาลเขาก็มีของเขาไว้องค์หนึ่งแต่ไม่ได้องค์ใหญ่ก็ประมาณองค์องค์ขนาดเนี้ย
เข้าใจไหมคุณหน่อยตอนนั้นไปบวชอยู่ที่พม่า แล้วก็อีกหนึ่งคนที่บางใหญ่ อันนั้นเป็นหลาน ค่ะ
ที่วันนั้นมีออกมาสัมภาษณ์ แล้วก็ส่วนครูกายแก้วอีกอันหนึ่งอะที่อยู่ที่เชียงใหม่ ก็จะเป็นของลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์สุชาติตอนนั้น
ก็เลยถามว่าครูกายแก้วมีนานเนี่ยมันก็เหมือนเรื่องอะไรนะสี่หูห้าตา อ่า อืมอืมอืมอืมที่คนตกใจแต่สี่หูห้าตาถ้า
คนเหนือเขารู้จักมั้งแต่รุ่นตารุ่นยายแล้วถูกต้องไหมว่าเป็นพระอินทร์แต่อันนั้นน่ะสี่หูห้าตาเรายังรู้ว่าโอเคละ
แต่เขาบอกว่าครูกายแก้วเนี่ยเฮ้ย

คนไม่รู้จักไงที่มาที่ไป
เกิดจากนครวัดนครธมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ภาพฝาผนังตรงที่เป็นตรงนั้น
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่แต่เขาบอกเหมือนมีปีก

พันคอ เป็นผ้าแบบตอนหมุนแล้วก็มันเป็นลายผ้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกแหมเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนอะ
ดุริยางกสินเป็นอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์

ไม่ใช่อาจารย์ที่ดุริยางกศิลป์เป็นคนบูชา
อ๋อเหรอคะ
เกี่ยวกับแบบเขาเมตตามหานิยม
จนวันหนึ่งจากเป็นองค์เล็กกลายเป็นองค์ใหญ่
ฉันว่านะเหตุและผลจริงถ้าไม่สร้างใหญ่ขนาดเนี้ย
ก็จะไม่เป็นประเด็นขนาดนี้ใช่ไหม
บางทีประเด็นเข้ากับตึกกี่ชั้นนะน้องคิดดูสิ

คือขับรถผ่านไงก็ต้องเห็นนะคะตรงนั้นมองตลอดแน่นอน

สักสามสี่ชั้นได้ไหมคะ
ยังไม่ได้เคยแบบขับไปเห็นแบบจะ

ส่วนใหญ่คนที่คุ้นเคยกันก็จะเป็น

หรือว่าเป็นอะไรที่เรารู้จักกันอะไรอย่างนี้

รุ่งนี้ตอนห้าโมงไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเราดูกัน

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม